ไปดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของความพยายามในการที่จะคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมครับ
คุณอัจฉริยะพาคุณแม่ไปไปพบพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์สามสิบประเด็นที่ต้องไปตอบ
คือกรณีที่คุณแม่ ส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คโน่นที่อเมริกา แล้วบังแจ็คโทรมาหาคุณกติก นะครับ ค่ะ อืม
มันเป็นคลิปส่วนตัวของคุณแตงโม แล้วคุณกติกก็ไปแจ้งความตำรวจนี่แหละ นะฮะจำได้ใช่ไหมครับอาจจำได้ไป อืม ค่ะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับกับนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของคุณแตงโม
ไปพบพนักงานสอบสวนนะครับกองประชาการตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทครับ
ไปชี้แจงกรณีที่ส่งโทรศัพท์มือถือของคุณตังโมไปให้บังแจ๊กนู่นน่ะ
แล้วก็มีการปล่อยภาพที่กู้คืนมาได้จากโทรศัพท์บนสื่อสังคมออนไลน์ครับ
หลังจากเข้าให้ปากคำนะครับคุณแม่บอกว่าสบายใจนะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการจ้างบางแจ๊กอ้างว่านะฮะ
จะให้กูเกิลเนี่ยกู้ข้อมูลมือถือให้แล้วก็บังแจ๊กบอกว่า
รู้เรื่องในเรือคืนเกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
เนื่องจากมีพยานผู้หญิงสารภาพมาแล้วนะฮะ
หลังจากบังแจ๊กให้เงินไป สามแสนบาท โดยโอนเงินให้ทางเวสเทิร์นยูเนียนนะครับ
ส่วนโทรศัพท์มือถือนะครับบางแจ๊กบอกว่าจะส่งคืนใช่ไหม
แต่ว่าก๊อปปี้ข้อมูลไว้แล้วล่ะซึ่งแม่ก็ไม่ได้กังวลอะไร
เพราะว่าในโทรศัพท์ไม่มีรูปโป๊ส่วนภาพลับไม่ใช่คุณแตงโมนะ
ทางนี้แม่ยืนยันว่าไม่เคยคิดว่าพลาดที่ส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ๊ก
และแม่คิดบอกว่าแม่คิดดีแล้วไม่สนใจข่าวด้านลบของบางแจ๊กครับ
คุณแม่ไม่รู้จักไซเบอร์ที่นี่ที่เมืองไทย
ขณะนั้นเนี่ยจิตใจมันรุ่มร้อนแล้ว
มันรุ่มร้อนขึ้นเรื่อยอยากรู้ว่าลูกตายเพราะเหตุใดใครทำ
อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ตั้งใจต้องรู้ให้ได้
ก็ต้องเอาไปกู้ข้อมูลมาถูกไหมอืมเนี่ยคิดแค่นี้
ด้านนายอัจฉริยะยืนยันนะครับว่าไม่มีคราบเลือดที่โรงแรมนะ
แต่มีคราบเลือดบนเรือแล้วเชื่อว่าถ้าบางแจ๊กมีหลักฐานจริงน่ะ
นะคงเปิดแล้วล่ะเพราะว่ามือถือเนี่ยอยู่กับเขาเกือบเดือนแล้วนี่
คราบเลือดอะไรต่างคุณแม่ก็เห็นแล้วนะครับ
ว่าใครอยู่ที่คราบเลือดเหมือนที่ผมให้พี่ดูนะ
แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยอีกไม่นานหรอกไม่เกินสิบวันนะ
เดี๋ยวผมจะเปิดให้แล้วก็ผมจะให้เห็นเลยว่าอะไรคืออะไร
เราขอให้เราได้มีการฟ้องศาลก่อนนะครับแล้วผมจะเปิดให้ทุกคนเห็นนะ
เราไม่ทำอะไรมั่วแล้วเราก็ไม่ผมเอาเนี่ยผมเรียนคุณแม่ไปแล้วว่า
ภาพของบังแจ๊กทุกภาพผมไม่ใช้ตอนนี้ที่เรากำลังตามอยู่ก็คือ
เรื่องนาฬิกาข้อมือของน้องหายไป เรื่องสร้อยคอของน้องหายไป
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าใครเอาไป
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอทหรือตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าวันนี้สอบปากคำคุณแม่ในฐานะพยานในคดี
โดยสอบปากคำเพียงคนเดียวนะครับไม่มีคนอื่นมานั่งฟัง
นอกจากทนายความเพื่อป้องกันการนำข้อมูลสอบสวนไปเปิดเผยครับ
มีประเด็นที่ซักถามไปสามสิบประเด็นเนื่องจากคุณแม่เป็นคนส่งโทรศัพท์ของคุณแตงโม
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในคดีไปให้บังแจ๊กก่อนที่บังแจ๊กจะเอาข้อมูลในโทรศัพท์ของคุณแตงโม
ไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียและทำให้เกิดความเสียหาย
ระงับบัญชีของคุณแตงโมในประเทศไทยทั้งหมด
แต่บางแจ๊กยังไปเปิดเฟซบุ๊กในอเมริกาอีกนะฮะ
ซึ่งส่วนนี้อยู่ระหว่างประสานไปยังอเมริกานะครับ
จากทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็เสื่อมเสีย
แม้ว่าจะเป็นบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วก็ตามฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
และเขายืนยันว่าจะส่งก็เห็นมาตั้งนานแล้วนะครับ
นี่ก็จะอาทิตย์ละสองอาทิตย์แล้วก็ยังไม่ส่งมาเลยนะครับ

เพราะถ้าบางแจ๊กอยากจะเป็นฮีโร่จริงเนี่ยนะ
ที่บอกตัวเองทำนู่นทำนี่แล้วก็ส่งกลับมาเลยครับ

เหมือนที่คุณแม่แสดงความบริสุทธิ์ใจก็มอบเครื่องให้เรานะครับ

อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบบัญชีนะครับ
ของคนที่มีการกล่าวอ้างว่ามีผู้รับเงินสามแสนอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นครับยังอยู่ในกระบวนการครับ
คุณผู้ชมครับส่วนการดำเนินคดีกับบังแจ๊กล่ะ
ตำรวจขออนุมัติการสอบสวนคดีนอกราชอาณาจักร
แล้วก็เตรียมออกหมายแดงนะครับ
ก่อนจะขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ
ส่วนความผิดของบางแจ๊กเข้าข่ายข้อหาอะไรบ้าง
อยู่ที่คำให้การของคุณแม่คุณแตงโมครับ
เบื้องต้นเข้าข่ายมาตรา สิบหก ตามพรบคอมพิวเตอร์

นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยนะครับ
ไปพบนายอัจฉริยะกับคุณแม่คุณแตงโม
เพื่อเคลียร์เอกสารเรื่องของการฟ้อง

แม้จะโดนร้องเรียนเยอะก็ถือเป็นเรื่องปกติ
แต่ยังไว้ใจบางแจ๊กนะ
เพราะว่าแม่ไว้ใจบังแจ๊ก
แล้วก็ฝากถึงคุณลีน่าจังขอบคุณที่ออกมาปกป้องเขา

คุณสสเต้ว่าอย่างนั้นฮะจะหอมแก้มคุณลีน่าจังครับ